ไม่รู้อันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข่าวที่น้องปุ้ยอ่านด้วยหรือเปล่า
แต่ที่แน่เนี่ยไอ้โครงการก่อสร้างนะฮะที่เขาหยุดไปชั่วคราวเนี่ย
อันได้เปิดแล้วเขาบอกเดี๋ยวเป็นห่วงเรื่องโครงสร้าง
เรื่องของปัญหาอะไรต่างในที่สุด
ท่านผอสบคก็คือท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะ
ท่านลนามผ่อนคลายสี่ก่อสร้างอันไหนบ้างเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
หลังจากสวบคมีมติห้ามก่อสร้างแล้วก็ปิดแคมป์ไปนะครับ
ทั่วกรุงเทพมหานครปริมณฑลตั้งแต่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา

พลเอกนัทพลนาคพาณิชย์เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผอสบค.
มันต้องเป็นชั้นเป็นตอนมานะฮะสี่ประเภทก่อสร้างหนึ่ง
โครงการก่อสร้างที่หยุดทำแล้วจะเสียหายต่อ
โครงสร้างด้านวิศวกรรมจนยากจะแก้ไขจำได้ไหมวันแรกแรกที่มี

แบบการที่จะเทปูนบริเวณพื้นนะฮะเดี๋ยวมันจะหล่นลงมาสามการก่อสร้างด้านความปลอดภัยด้านจราจรเช่นไฟสัญญาณจราจรเดี๋ยวรถมันจะชนกันมั่วไปหมดนะแบรีเออร์กั้นช่องทางจราจรและ
สี่การก่อสร้างที่เกี่ยวกับมาตรการควบคุมโรคโควิดอะไรอะอะไรเกี่ยวกับโรคโควิดโรงพยาบาลสนามไง มันต้องใช้คนเยอะไง นะฮะเดี๋ยวมันจะปิดไปด้วยแล้วก็ยังขอผ่อนคลายคำสั่งห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานก่อสร้างจากสถานที่พักชั่วคราวทั้งการข้ามจังหวัดแล้วก็ในจังหวัดเดียวกัน ค่ะ โอ้ครับครับฮะ
ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับพิจารณาอนุมัติเป็นกรณีกรณีไป
โดยให้ดำเนินการภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด
ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ลงนามเห็นชอบมาตรการผ่อนคลายนะครับ
ไปตั้งแต่วันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วนะฮะ
อันนี้คือสถานการณ์มันผ่านไปแล้วมาออกกฎตามหลังอีกที
เอาไม่คิดก่อนเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะฮะเราเข้าใจได้ ไม่คิดก่อน ค่ะ